ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
เราจะย้อนไปดูคดีดังเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนนะฮะ
ตอนนั้นเกิดเหตุสลดขึ้นในห้องน้ำของโรงเรียนแห่ง๑

น้องนักเรียนอนุบาลหญิงอายุสี่ขวบคนหนึ่งนะ
น้องถูกคนร้ายที่เพิ่งพ้นโทษได้แค่เจ็ดวันไปข่มขืนนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุครับติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เกิดเหตุสุดสะเทือนใจ
พบศพเด็กหญิงวัยสี่ขวบนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง

ในสภาพเปลือยนั่งพิงผนังห้องน้ำที่แยกออกมาจากตัวอาคารเรียน
เจ้าหน้าที่พบลำคอมีรอยเขียวช้ำและมีร่องรอยการถูกข่มขืน
จากสภาพแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
ชุดสืบสวนสันนิษฐานว่าเด็กหญิงเคาะร้าย
ดิ้นทุรนทุรายก่อนเสียชีวิต
เนื่องจากรองเท้ากระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเป็นจุดอับ

แล้วมีการสร้างกำแพงปูนปิดบังสายตาจากบุคคลภายนอก

เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำ
คนภายนอกไม่มีทางรู้ได้เลย
ชุดสืบสวนลงพื้นที่แกะมรอยคนร้าย
จนพบบ่อแสผู้ต้องสงสัยคือพันสายทอง
มีประวัติผัวพันกับยาเสพติด
และเพิ่งพ้นโทษได้เพียงเจ็ดวัน
มีพยานหลายคนเห็นเขามีท่าทางมีพิรุษ
อยู่ใกล้กับโรงเรียนก่อนเกิดเหตุ
อดคล้องกับพี่สาวของพันธุ์ที่เป็นภรรยาของพานโรงให้การว่า
พื่อขอเงินห้าสิบบาทแล้วกลับไป
ขณะที่ชาวบ้านอีกรายยืนยันว่าเห็นพันธุ์ออกมา
จากด้านหลังของโรงเรียนจุดที่อยู่ใกล้กับห้องน้ำ
เดินผ่านเข้าไปภายในวัดที่อยู่ใกล้เคียง
ท่าทางลุกลี้ลุกลนก่อนจะหายตัวไป
จากนั้นไม่นานพันถูกตำรวจอีกท้องที่หนึ่งจับกลุ่มได้

ขณะอยู่กับกลุ่มวัยรุ่น สี่ถึงห้า คน
ภายในตรอกบ้านพานถมเขตพระนคร

พันเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีสังหารเด็กหญิงวัยสี่ขวบ

เขาถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำ
สุดท้ายยอมรับสารภาพว่าข่มขืนและฆ่าเด็กหญิงจริง
โดยวันเกิดเหตุมาหาพี่สาวที่โรงเรียน
เพื่อมาขอยืมเงินไปซื้อยาเสพติด

เห็นเด็กหญิงกำลังเข้าห้องน้ำอยู่พอดี

แต่เด็กหญิงพยายามต่อสู้ขัดขืน
จึงบีบคอและจับกดน้ำจนแน่นิ่ง

หลบหนีไปโดยไม่ทราบว่าเด็กหญิงเสียชีวิต
พันถูกส่งตัวดำเนินคดี

สารพิพากษาประหารชีวิต

เพราะเป็นบุคคลอันตรายต่อสังคม
เคยก่อเหตุและถูกจับกลุ่มเก้าครั้ง
พันพยายามยื่นขอลดโทษจนมาถึงสารดีกาแต่ไม่เป็นผล
สารดีกาพิพากษายืนตามสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์

พันถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า
ชดใช้ความผิดที่ก่อไว้